คุณผู้ชมขามาดูต่อกันที่เรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
วงการบันเทิงของเราสูญเสียคุณแตงโมนิดามากว่าหนึ่งเดือนแล้ว
ก็ยังมีคนในวงการบันเทิงแล้วก็แฟนคลับร่วมแสดงความอาลัยกันอย่างต่อเนื่อง

เขาก็มักจะบอกเล่าถึงความประทับใจ
แล้วก็ความคิดถึงดาราสาวผ่านทางโซเชียล

อย่างนักแสดงรุ่นน้องแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทด้วยนะ
คุณเชียร์ที่คำพรเป็นอีกหนึ่งคนเลยบอกว่า
ผ่านไปเร็วมากนะหนึ่งเดือนเต็มเนี่ย
แต่ว่าความรู้สึกยังคิดถึงพี่สาวที่เธอรักอยู่เสมอ
พร้อมกับขอบคุณชาวเน็ตที่เปรียบเหมือนพลังโซเชียล
ที่ยังต้องช่วยกันทำให้ปมการเสียชีวิตของแตงโม

อย่าให้เรื่องเงียบพูดได้ง่ายแบบนั้นเลยนะคุณผู้ชม

แล้วก็หวังว่าสุดท้ายแล้วความจริงเรื่องนี้จะปรากฏสักทีค่ะ

เพราะว่าคือเผลอแป๊บเดียวก็นี่แหละค่ะ
คือเชียร์ว่าการติดตามทั้งวันทั้งคืนของทุกคนก็แบบว่า
อาจจะคิดไม่ถึงว่าแป๊บเดียวหนึ่งเดือนแล้วเนาะอะไรแบบนี้
เราพยายามหาคำตอบกับเรื่องที่เอ๊ะกันมาตั้งแต่แรก
มันมีคำตอบให้เราต้องสงสัยกันเยอะพอสมควรอย่างนี้
มันก็เลยอาจจะรู้สึกว่าทำไมเดี๋ยวเรื่องนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้

มันก็เลยอาจจะทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่เห็นได้คำตอบกับอะไรเลย

คือเชียร์ว่าเรื่องนี้มีพลัง
ของคนที่มีความหวังดีมีความรักพี่โม
แล้วก็มีพลังของการอยากเห็นความยุติธรรมเยอะมาก
ในเมื่อยังมีคำถามอยู่แล้วเรายังไม่ได้คำตอบ
เรายังมันยังไม่ได้จบกระบวนการนะคะ
ก็ต้องยอมรับว่านี่คือพลังหนึ่งที่ที่เชียร์รู้สึกแบบ

เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งแล้ว
แต่ทุกคนต้องการเห็นความยุติธรรมกัน อืม เชื่อ อืม ค่ะ อย่างที่ เชียร์บอกเลยว่าความยุติธรรมไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคน หนึ่ง ทุกคนต้องการความยุติธรรมให้กับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในสังคมต้อง